จากความเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องการขาดแคลนไกด์ที่เชี่ยวชาญภาษาจีน รัสเซีย แล้วก็เกาหลีนะครับ
ให้เริ่มต้นแก้ปัญหาร่วมกันระหว่างบริษัททัวร์และก็สมาพันธ์มะกุเทศ
แล้วก็พัฒนาบุคลากรเพื่อแก้ปัญหาในระยะยาว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
สมาพันธ์สมาคมมะคุเทศอาชีพแห่งประเทศไทย
เคลื่อนไหวแสดงจุดยืนคัดค้านนโยบายรัฐที่ต้องการนำไกด์ต่างชาติเข้ามา
ประกอบอาชีพมะคุเทศในประเทศไทย
โดยกรมการท่องเที่ยวให้เหตุผลว่า
ขาดแคลนไกด์ไทยที่เชี่ยวชาญสามภาษาอย่างจีนรัสเซียและเกาหลี
ที่จริงแล้วบุคลากรด้านนี้มีเพียงพอ
แต่บริษัททัวร์หลายแห่งกดดันให้มะกุเทศไทยต้องทำยอด
ค่าหัวจากนักท่องเที่ยวและต้องสำรองจ่ายเงินไปก่อน
ถ้ามะคุเทศคนไหนคุณจะเก่งเท่าไหร่ก็แล้วแต่
แต่ถ้าคุณทำยอดยอดช้อปปิ้งไม่ได้นะครับ
ไม่พอตามที่เขากำหนดหรือขายออปชั่นแนลทัวร์
ทัวร์เพิ่มเติมไม่ได้ถือว่าคุณไม่มีความสามารถ
เขาก็ไม่เอาขึ้นทำงาน อีกส่วนหนึ่งไอ้ที่มีความสามารถเก่ง
ช้อปปิ้งได้เยอะขายเอาชนะทัวร์ได้เยอะ
เขาก็ไม่ได้ให้ค่าจ้าง แต่ให้เราต้องไปรับผิดชอบ
สารพัดค่าใช้จ่ายในการออกทำทัวร์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารับปากจะแก้ไขปัญหานี้
โดยระบุว่าหากมีหลักฐานบริษัททัวร์

อ้างว่ามะคุเทศไทยไม่เพียงพออีก
จะดำเนินคดีเอาผิดจนถึงที่สุด

เราเราขอขอว่าอย่างนี้แล้วกันนะคะ

ดิฉันไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงและไม่จริง

แต่เขาไม่อยากรับงานเพราะว่าเขากลัวต้องจ่ายเงินล่วงหน้า
เพราะว่าเขาเข้าไปเขาก็ไม่จ่ายงานให้เราอย่างนี้
แจ้งทันทีขอให้แจ้งทันทีเลย
ขณะเดียวกันการหารือสามฝ่ายระหว่างภาครัฐ บริษัททัวร์และมัคคุเทศก์
ได้ข้อยุติที่ตรงกันว่าจะทำงานร่วมกัน
เพื่อพัฒนาศักยภาพของมะกุเทศไทยให้มีความรู้ความสามารถรอบด้าน
เพื่อยกระดับการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติในทุกแง่มุม
ณวันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนมุมมองใหม่แล้วว่าเราจะไปในทิศทางเดียวกัน
ณวันนี้มีหรือในในอนาคตอันใกล้เนี่ยสุดมันมีความต้องการในแง่ของการเดินทาง
เฉพาะที่เป็นกรุ๊ปทัวร์อย่างนี้เกิดขึ้นมาปั๊บ
สมมุติว่าทาง ทางบริษัททัวร์เนี่ย หามัคคุเทศไม่ได้
ก็จะติดต่อไปโดยตรงที่ทางคุณชาตินะคะทาง ทางสมาคมมะคุเทศแห่งประเทศไทย
ซึ่งณตอนนี้สมาคมมะคุเทศแห่งประเทศไทยเป็นปึกแผ่นแล้ว
ข้อมูลจากกรมการท่องเที่ยวระบุว่าปัจจุบันมีมัคคุเทศก์ที่ขึ้นทะเบียนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นหกร้อยห้าสิบห้า คน
เป็นมัคคุเทศก์ภาษาอังกฤษ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ คน ภาษาจีน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ภาษาญี่ปุ่น สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน
โดยตัวเลขชุดนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลของมัคคุเทศก์ที่พูดได้มากกว่าหนึ่งภาษา
สะท้อนให้เห็นว่าการยกระดับและการพัฒนามคคุเทศก์ผู้เชี่ยวชาญภาษา ที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดมาถูกทางแล้ว ที่